ถึงข่าวนี้ต้องแสดงท่าให้ดูหน่อยฮะ
เขาบอกว่าผู้คุมหอโหดสั่งปสามลุกนั่งทำไตพังเดินไม่ได้
คุณไอ้ลูกนั่งมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ
ตอนคุณเคยโดนลงโทษไหม ดิฉันเคย
ตอนรับน้องหรือตอนอะไรสักอย่าง เอาลุกนั่งจับหลังศีรษะ พร้อมกันทั้งหมด

หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมได้ยินไหมอะดิฉันได้ยินเสียงข้อก๊อบแก๊บก๊อบ
เข่านี้ก๊อบแป๊บคุณผู้ชมทำได้สักสิบยี่สิบทีเนี่ย
เราก็ปวดเข่าบางคนโดยเฉพาะผู้หญิงอาจจะเป็นไข้ขึ้นได้เลย
นี่ดิฉันเคยโดนนะให้ทำพร้อมกันสามสิบทีดิฉันขึ้นสะพานลอยไม่ได้
น้องปสามเด็กปสามถูกลงโทษทำแบบนี้สามร้อยที
ไข้ขึ้นไตแทบวายเพราะฉี่ไม่ออก
ถูกส่งโรงพยาบาลเรื่องนี้เป็นข่าวนะครับคุณผู้ชม
ติดตามข่าวนี้กันเพราะว่าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

นี่ไงในเฟซบุ๊คใช่ไหมคะที่เขาโพสต์เอาไว้
นี่เป็นเด็กปสามนะ น้องเนี่ยกำลังอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ฮะ
น้องบาดเจ็บจากการโดนลงโทษ

โดนลงโทษให้ลุกนั่งเกินสามร้อยทีคุณ
คุณอย่างที่บอกเมื่อกี้ผมยี่สิบทีผมก็จะเป็นลมแล้ว
อันนี้เด็กโดนสามร้อยทีจนอาการสาหัสเข้าโรงพยาบาล
เด็กเดินไม่ได้ฮะตับไตทำงานไม่ปกติเพราะอะไรฉี่ไม่ออก
เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเด็กตัวแค่นี้

แต่เป็นผู้คุมหอพักชาย
ซึ่งไม่ได้เรียนในสายอาชีพครู
ตอนนี้อาการของน้องเดินไม่ได้ถึงขั้นผู้ปกครอง
ต้องอุ้มลงจากเตียงมานั่งรถเข็น
คุณผู้ชมดูภาพที่น้องถูกรักษาตัวในโรงพยาบาลสักนิดหนึ่งนะครับ
ตอนนั่งรถเข็นนะฮะ

แสดงความคิดเห็นมาทางไลน์หน้าจอหรือทางเฟซกันหน่อยนะฮะ

หลายคนสงสารเด็กมากบอกว่าทำแบบนี้ก็ทำเกินไป

และทำโทษเด็กให้ถึงที่สุดเลยนะฮะ

แค่ให้เก็บขยะล้างห้องน้ำก็พอแล้ว
ให้ลุกนั่งมันได้ประโยชน์อะไร

เรื่องนี้พอมีการแชร์ในโซเชียล

ถือว่าเป็นการทำรุนแรงกับเด็ก

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังโรงพยาบาลรือสอ

ให้ข้อมูลว่าลูกอยู่โรงเรียนประจำ
ถูกลงโทษเย็นวันพระสบดี

ไม่พูดไม่จาพ่อเห็นว่าผิดปกติแล้ว

บอกว่าถูกทำโทษให้ลุกนั่งสามร้อยทีจนฉี่
ไม่ออกทีนี้พ่อก็รีบพาส่ง

มีอาการไตและตับวายเฉียบพลันแล้วนะคุณนะ

ส่วนสาเหตุที่ถูกลงโทษเนี่ย
เป็นเพราะมีนักเรียนเปิดก๊อกน้ำเอาไว้

ก็เลยถูกสั่งทำโทษทั้งหมดทุกคน
ตั้งแต่ป๑ยันป๓คุณ

แล้วก็โดนทำโทษลูกนั่ง

เห็นสภาพรู้แล้ว
น้ำตาไหล บอกไม่ถูก

ช่วยพัฒนาการศึกษา

หรือว่าเกี่ยวกับ

พี่เลี้ยงอะไรต้องมีอะไรนะ
ให้ดีกว่านี้

ที่การดูแลบุคลากรทางการศึกษา

ไม่ใช่ครูนะแต่เป็นคนคุมหอก็เต็ม
เป็นบุคลากรของโรงเรียนอยู่ดี

ตำรวจได้เรียกตัวผู้คุมหอพัก
สั่งลงโทษเด็กมาสอบสวน

สั่งให้ลองลุกนั่งจำนวนยี่สิบครั้ง

ให้ลองลุกนั่งสามร้อยครั้งเลยไหม ค่ะ

ปรากฏว่าผู้คุมหอพักทำได้เพียง

ก็หอบก็เจ็บก็ปวดแล้วนะฮะ

เพื่อร่วมสอบปากคำนะครับ

ก่อนจะดำเนินคดีกับคนคุมหอพักต่อไป

คือที่เขาบอกมาถ้าเกิดเป็นคนคุมหอพัก

คือถ้าเกิดแบบนี้จะไม่ได้เรียนจิตวิทยาความเป็นครู

ก็เลยกลายมาเป็นประเด็นด้วยนะคะ ครับ ครับ